ซึ่งก็ไม่รู้จะเกี่ยวพันกันหรือเปล่านะ

ซึ่งวันนี้ล่าสุดทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เรียกตำรวจในงานเลี้ยงของกำนันนกสิบห้านายนะคะ
มารับทราบข้อหาความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
ก็คือไม่จับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ส่วนทางผู้กำกับเบิ้มเนี่ย ตรวจสอบพบแล้วไม่พบความผิดนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช
แถลงความคืบหน้าคดีกำนันนก
จากการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งจากกล้องวงจรปิด
การสอบปากคำพยานการสอบปากคำผู้ต้องหา
คณะทำงานประชุมกันหลายครั้งและสรุปได้ว่า
ในพื้นที่จัดงานเลี้ยงนะคะมีตำรวจ ยี่สิบเก้า นาย

กลุ่มที่หนึ่งคือผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสองนายนะคะ
กลุ่มที่สองคือตำรวจที่ถูกดำเนินคดีไปแล้วหกนาย
กลุ่มที่สามคือช่วยเหลือคนเจ็บทันทีขณะเกิดเหตุ
อันนี้มีหกนายอยู่ในรถทั้งสองคัน
ส่วนกลุ่มที่สี่คือกลุ่มที่มีพฤติการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ สิบห้า นาย
ซึ่งรวมทั้งผู้กำกับสนพญาไทยด้วย
ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้
อันนี้คือล่าสุดเลยแล้วก็จากการสืบสวนสอบสวน
พบว่าพันธุ์ตำรวจเอกวชิราหรือผู้กำกับเบิ้ม
อยู่ในกลุ่มที่ให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทันที
เพราะหลังเกิดเหตุก็รีบนำตัวสารวัตรสิว
นะคะและพันตำรวจโทวสินเนี่ยไปโรงพยาบาล
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องทันทีเพราะฉะนั้นไม่เข้าข่ายเป็นความผิด
เป็นเหตุจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ไม่มีเจตนาละเว้นนะคะการปฏิบัติหน้าที่
ส่วนการโอนคดีเนี่ยนะคะทางกองปราบทำหนังสือถึงสตช.
ตั้งแต่เจ็ดกันยายนขอโอนคดีมา
เนื่องจากเป็นคดีเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพล
รวมทั้งมีคดีหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดด้วยเกี่ยวยงกับคดีหลัก

เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าเมื่อทำคดีหลัก

ก็ใช้ข้อมูลชุดเดียวกันเพราะนั้นก็เลย

และตอนนี้ก็ยืนยันว่ายังทำงานร่วมกันกับทีมของรองโจ๊ก
มั่นใจพยานหลักฐานว่าจะสามารถเอาผิดผู้ต้องหาได้นะคะ
จะยิงเขาโมโหยังไงเขาอะไรยังไงเนี่ยเขามีคำพูดออกมาก่อนมีการเตือนมีการมีการบอกมีการสั่งคนในโต๊ะหลายคนได้ยินนะครับมูลเหตุจูงใจนะครับ
หลายๆองค์ประกอบเนี่ยผมมองว่าผมมั่นใจนะครับ
ผมและคณะทำงานทุกคนมั่นใจว่า
นะครับนี่เป็นคืบหน้าล่าสุดนะฮะคดีกำนันนกค่ะ